กันที่จังหวัดนครปฐมหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องราวของเด็กปั๊มที่เพิ่งจะมาทำงานได้อาทิตย์เดียว
แต่แหมเขาถึงบอกว่าประโยคนี้อย่าไปพูดกับใคร

ไปพูดประโยคนี้ปุ๊บโดนฟันโดนตีเลยทีเดียว

มองหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
คือจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ประโยคนี้
ค่ะพูดนะคะไปลองดูคลิปภาพที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ภาพคลิปจากกล้องที่คุณผู้ชมเห็น
มันเป็นความชุนละมุนที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
คือมีวัยรุ่นหกคนกรูเข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มค่ะ
แล้วก็โอ้โหน้องเนี่ยถูกเตะล้มถูกกระทืบ
เอางี้ดีกว่าถูกไม้เบสบอลตีถูกเอามีดฟันอีกต่างหาก
ทีนี้เนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีการเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุไปดูกันหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสอบถามเพื่อนพนักงานเด็กปั๊มด้วยกันเขาบอกแบบนี้ว่า
กลุ่มวัยรุ่นหกคนเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นในพื้นที่บุกเข้ามาในปั๊มน้ำมันเข้าไปทำร้าย
คนที่บาดเจ็บคือในเต้ในเต้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานอยู่ช่วงกะกลางคืน
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาคงคิดว่าในเต้เนี่ยอยากจะมีเรื่อง
เพราะตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่ในเต้กำลังเติมน้ำมันให้ลูกค้า
เห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แหละค่ะมองหน้าเจ้าตัวบอกว่าก็ไปถามดีแบบไม่ได้คิดอะไร
ว่าพี่มองหน้าผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคิดว่าตัวในเต้เนี่ยถามกวนโอ๊ย
อยากมีเรื่องแน่ก็เลยยกพวกมารุมตีจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
พี่มองหน้าผมมีอะไรหรือเปล่าครับแค่นี้เองเออแค่นั้นแหละไม่ได้

ใช่ก็แค่นั้นเองก็เลยว่าเอ้าน้องมันก็ถามแค่นี้ก็
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามองหัวจ่ายแล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าน้องมันแบบว่าเออขอโทษซะแล้วก็น่าจะแล้วไปหรือเปล่า
จริงแล้วเขาก็ไม่ได้มองหรอกแต่ว่าน้องมันเข้าใจว่าน้องก็คงจะเข้าใจว่าเด็กน้องมันจ่ายมันมันกำลังเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า

มันก็ตามมาแล้วรอบนึงแต่ว่าน้องมันไปน้องมันออกเวรไปออกกะไปแล้วไง
แล้วมันก็มาแล้วตอนกลางคืนมันก็มามาเข้าคนเดียว กลายเป็นว่าน้องคนนี้ก็บาดเจ็บไม่ได้มาทำงานเลย ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล อะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปถามกับทางด้านของน้องเต้ตัวคนบาด
คือน้องเต้เนี่ยก็เปิดใจแบบนี้นะก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยแวะมาเติมน้ำมันตัวเองก็เป็นคนเติมน้ำมันให้เขาด้วยนะ
ระหว่างนั้นตัวเองก็งงๆว่าทำไมถึงมองหน้าเขาแบบตาไม่กระพริบ ก็เลยสงสัยไปถามดีๆ แต่อีกฝ่ายตอบกลับมาว่าแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่คิดหรอกนะว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดอยากจะไปหาเรื่องเขาเพราะว่าตัวเราเองก็เพิ่งจะมาทำงานปั๊มได้แค่อาทิตย์เดียวเองแต่ปรากฏว่าอีกวันนึงค่ะกลุ่มนี้กลับมาที่ปั๊มอีกรอบแล้วก็เกิดเหตุดังกล่าวแล้วค่ะ

ผมก็โยกหลบแล้วผมก็วิ่งออกมา

ผมก็แค่ถามตรงไปมองหน้าผมทำไม

นะคะเพราะว่าเจ้าตัวต้องเย็บเจ็ดเข็มเลยนะแล้วก็แขนข้างซ้ายหัก
คิ้วซ้ายแตกด้วยตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล

แม่บอกว่าแม่ยังเป็นห่วงอยู่เลยยังไม่รู้จะให้ไปดีไหมนะคะ

ตำรวจเอาไว้ที่สภ.เมืองนครปฐมแล้วค่ะ

ตอนขณะเกิดเหตุก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างติดตาม
จับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีค่ะ